วันนี้ไม่ได้มีแค่คุณหมอชนน่านนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ประกาศลาออกนะฮะ

ป๊าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักนะฮะ

แล้วให้ลำดับต่อไปขยับขึ้นมาแทน เป็นสส
อันดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งของพักเสรีรวมไทย

เพราะฉะนั้นจะขยับอันดับขึ้นมาแทนอันดับสองเนี่ย

ซึ่งปัจจุบันเป็นเลขาธิการพักเสรีรวมไทยนะฮะ
เป็นอดีตดิลเลอร์รถรายใหญ่ของภาคอีสานนี่ครับ
ก็ยื่นใบลาออกจากสสมีผลวันที่หนึ่งกันยายน

เนื่องจากขณะนี้ถือว่า
ตัวเองได้ทำภารกิจเสร็จแล้ว

จากนี้ไปเนี่ยจะไปทำภารกิจอย่างอื่น
เพื่อสร้างสรรค์พักเสรีรวมไทยให้เข้มแข็งขึ้น
อย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่าไม่ค่อยเห็นด้วย
กับโฉมหน้าคอรมอเศรษฐาหนึ่ง
ที่นำเอาคนที่มีประวัติไม่เหมาะสมมาเป็นรัฐมนตรี
ไม่ได้ผิดหวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้ นะติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ ไม่มีความรู้มั่ง มัน อะไรมันอะไร
ตั้งมาไม่มีประสบการณ์มั่งหน้าตาบ้องแบ๊วเดินมาอย่างเงี้ยนะ
นะหรือเมื่อแต่ตั้งคนให้เพิ่มพูนลูกน้องผม
ไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาอย่างเงี้ยโอ้โห จะบ้าตาย
ก็แซวว่าท่านเสรีพิสุทธิ์งอนหรือเปล่าน้อยใจหรือเปล่า
ไม่มีชื่ออยู่ในโผล่คณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ตอนที่ก้าวไกลเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ยังมีชื่อท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ในโผล่นะ
คือท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าตอนที่เขามาชวนร่วมรัฐบาลเนี่ย
ทางก้าวไกลนี่เขาเสนอตำแหน่งรองนายกให้เลย ใช่ไง

ทุกผู้ชมครับวันนี้เอ๊ะไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะฮะ
คุณศิระเจนจาคะยังจำได้ไหมครับ
อดีตสสกมของพักพลังประชารัฐ
นี่มาจุดประทัดนะฮะ

ลองดูหน่อยนะเขาบอกจุดไล่คู่ปรับ
นะขอให้วิญญาณนะไปที่เจ้าวิชอบ

วันนี้ขอจุดประทัดไล่วิญญาณ

ด้วยแบบแจ
แล้วมันพอช่อง
ไปที่ชอบชอบนะอย่าให้ ไล่ใครคะพี่อุ๋ย วิญญาณที่ไหนคะ บอกไล่วิญญาณ
ไม่รู้ แต่ตอนจุดนี่ดูเหมือนกลัวกลัวเหมือนกล้ากลัวกลัวยังไงไม่รู้ มันจุดยากแล้ว
นี่แม่เดี๋ยวว่าต้องถามคุณศิระ แล้วใครเอามาต่อกับข่าวนี้เนี่ย
มันเลยปนกันมั่วไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย แหมคนก็เลยแหมไปพาดพิงอะไรใครหรือเปล่า
ไม่ได้พาดพิงอะไรเลยครับเพราะเราก็จังหวะข่าวมันเข้ามาพอดีเลย
แล้วเขาเคยเป็นคู่ปรับใครล่ะ ไม่รู้ มีเยอะด้วย